ค่ะอีกหนึ่งที่ที่อยากจะพาไปนะคะพาไปไหว้พระทำบุญ
ดื่มกาแฟและไปดูต้นตะเคียนยักษ์อายุกว่าสี่ร้อยปี
อิ่มทั้งบุญอิ่มทั้งท้องแถมยังตื่นตาตื่นใจ
มากันที่วัดหงค่ะวัดหงอยู่หมู่สามตำบลย่านยาวอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร
วัดแห่งนี้เป็นวัดเก่าแก่อายุเกือบร้อยปีเลยนะคุณ สร้างมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ครับ
ภายในพระอุโบสถนะคะเป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อเหลือ
พระพุทธรูปปางมารวิชัย พระอิริยาบถประทับนั่งขัดสมาธิราบ
ที่นั่งเนี่ยหน้าตักกว้างเก้าสิบหกนิ้วสูงหนึ่งร้อยสามสิบสามนิ้ว
เป็นที่เคารพสักการะของชาวบ้านทั้งในจังหวัดพิจิตรเอง
รวมไปถึงจังหวัดใกล้เคียงเป็นอย่างมาก
แล้วจะเห็นได้ว่าตลอดทั้งวันเนี่ยก็จะมีชาวบ้านที่เดินทางมาวัดแห่งนี้กันเยอะมาก
มากราบไหว้มาขอพรกันนี่แหละค่ะ
นอกจากจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วนะคะยังมีอีกหนึ่งสิ่ง
ที่น่าตื่นตาตื่นใจด้วยนั่นก็คือ
ตะเคียนยักษ์ตะเคียนยักษ์ต้นนี้
นี่ค่ะจะบอกว่าตะเคียนต้นนี้มีขนาดสูงกว่าห้าสิบเมตร
สูงมากใหญ่กว่าสิบห้าคนโอบด้วย
แล้วก็มีอายุกว่าสี่ร้อยปี
ตั้งสูงเด่นเป็นสง่าอยู่แล้วก็สร้างความร่มรื่นอยู่ในบริเวณวัดแบบนี้

ซึ่งนอกจากความใหญ่ยักษ์ที่ทำให้ชาวบ้านเขาตื่นตาตื่นใจแล้ว

เคียนตรงนี้เป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ ที่ชาวบ้านเชื่อกันว่าอะไร
ก็เลยทำให้ช่วงใกล้ๆวันเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเนี่ยตะเคียนตรงเนี้ยจะฮอตฮิตเป็นพิเศษแล้วก็เป็นรุกขมรดกของแผ่นดินด้วยแล้วเท่านั้นยังไม่
พอตะเคียนต้นนี้เนี่ยเป็นศูนย์รวมความนับถือของชาวชุมชน
ที่ในช่วงเดือนหกของทุกปี

แล้วเป็นอย่างที่บอกเป็นรุกขมรดกของชาติด้วยนะคะ

แล้วก็คือนอกจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์
แล้วก็สิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจในวัดนี้

ในวัดยังมี ร้านกาแฟ ให้ชาวบ้านให้ประชาชนมาดื่ม อะไร
ดับกระหายคลายร้อนนั่งชิวจิบกาแฟ
ร้านนี้มีชื่อว่าร้านหงสาคาเฟ่

มีบริการกาแฟสดทั้งร้อนทั้งเย็น
ไม่ว่าจะเป็นเอสเปรสโซคาปูชิโนลาเต้อเมริกาโน

อย่างที่บอกแหละว่ามาวัดนี้วัดเดียวเนี่ยนะ
คุณได้ทำบุญใช่ไหม
บุญอิ่มท้องและตื่นตาตื่นใจ
ใครมีโอกาสก็แวะเวียนไปเที่ยวกันได้นะคะ
ที่วัดหงษ์จังหวัดพิจิตร
จังหวัดพิจิตรเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่เราเคยสัญจรไปแล้ว

โอ้โหชอบมากที่จังหวัดพิจิตรเนี่ยนะอาหารอร่อย

เมืองเขาน่ารักแล้วก็นึกถึงก๋วยเตี๋ยวชาละวัน